นักกีฬาไทยที่คว้ามาได้อีกสองเหรียญทองปิดท้ายแล้วเราก็เป็นเจ้าเหรียญทองในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ธเนธองค์จันตะและจุธามารักษัตริย์ก็สามารถคว้าเหรียญทองมาได้นะครับ
หลังจากเอาชนะคู่แข่งไปได้อย่างสนุกสูสี
การแข่งขันมวยสากลชิงชนะเลิศกีฬามหาวิทยาลัยโลกครั้งที่ เจ็ด ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วันสุดท้าย
มีกำปั้นไทยขึ้นชกในรอบชิงชนะเลิศสองรุ่น
เริ่มจากจุธามาศรักษัตริย์ในรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมหญิงมุมน้ำเงิน
พบกับซานะคาวาโนนักชกญี่ปุ่น
ผลปรากฏว่าจุธามาศอาศัยจังหวะดักต่อยทำคะแนนได้มากกว่า
ครบสามยกกรรมการชูมือให้เป็นฝ่ายเฉือนชนะไปสองต่อหนึ่งเสียง

ขณะที่ธเนธองค์จันตะนักชกความหวังดีกีทีมชาติไทยก็ไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวัง
สามารถเอาชนะนักชกฝรั่งเศสมาลิกนาฮิมไปอย่างสนุก

คว้าเหรียญทองที่สี่ให้ทัพนักมวยสากลไทยได้สำเร็จ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของจุธามาศและธเนธกันครับ
น่าจะชนะก็คืออาจจะเป็นจังหวะการออกหมัดค่ะ
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องมีการแก้ไขเรื่องหมัดชุดต่อไปต้องเพิ่ม
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าต่อยครั้งแรกด้วยก็
ไม่รู้ว่าจะเข้ามาถึงรอบตรงนี้ได้
ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจที่ ทีมสตาฟโค้ดแล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับ
ส่วนพิธีปิดการแข่งขันทางเจ้าภาพเชียงใหม่จัดได้อย่างงดงามตระการตาในชื่อชุดโชคดีมีชัยเชียง
โดยศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศนันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
และมิสเตอร์หยางลีกัวรองประธานฟิซูเข้าร่วม
พร้อมมอบทงให้กับเจ้าภาพครั้งต่อไปคือประเทศรัสเซียในอีกสองปีข้างหน้า
สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับนับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศรัสเซีย
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ